เราตามคดีน้องชมพู่นะครับวันนี้ห้าสิบสามวัน
ห้าสิบสามวันตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่น้องชมพู่หายตัวไปจากบ้านนะครับ
แล้วก็พบเป็นศพสิบสี่พฤษภาคมอยู่ที่ภูเหล็กไฟที่บ้านกกอก
ตะบนกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารคือคำถามเนี่ย
จากใครคือคนร้ายคนร้ายทำอะไรกับน้องชมพู่ตอนนี้ชุดสืบสวน
คลี่คลายคดีกันอยู่แต่เมื่อวานเนี้ยทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ที่เราอยู่ในพื้นที่ได้ข้อมูลจากชาวบ้านคนหนึ่งนะ
หรือว่าจะหลายคนก็แล้วแต่จะกี่คนก็แล้วแต่เขาบอกประมาณว่า
พ่อกับแม่น้องชมพู่เนี่ยอาจจะเป็นคนร้ายหรือเปล่า
เป็นห่วงลูกขนาดไหนดูไม่ค่อยตามหาลูกนะฮะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ภาพภาพหนึ่งนี่ครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือภาพที่คุณแม่น้องชมพู่ให้เราดูอ่าเดี๋ยวดูภาพใหญ่เลยนะฮะ
น้ำตาไหลเลยเหงื่อโซมหน้าเลยนะเต็มไปหมดนะครับ
แม่บอกว่านี่ไงใครหาว่าแม่เนี่ยไม่ไปหาลูก ไม่ไปห่วงลูก
คนบอกว่าทำไมแม่ไม่เคยขึ้นไปเลยบนภูเหล็กไฟไปตามหาน้อง
นี่ไง เซลฟี่ตัวเองเอาไว้ตอนออกเดินตามหาลูกตะโกนหายังไงตะโกนเรียกยังไง
ก็ไม่มีเสียงตอบมา แต่ไม่กล้าให้สามีตัวเองเห็น
กลัวว่าสามีเนี่ยเดี๋ยวจะท้อเดี๋ยวจะหมดกำลังใจตอนออกตามหา
ตัวเองก็ท้อแหละหายังไงก็หาไม่เจอก็มีอยู่ภาพนึงเนี่ย
ได้ถ่ายเซลฟี่ใบหน้าตัวเองเอาไว้เนี่ยฮะคุณแม่น้องชมพู่ให้ทีมข่าวของเราดู
บอกภาพภาพนี้ยังเก็บเอาไว้ในโทรศัพท์มือถือ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณแม่สาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่นะพยายามตอบคำถามที่คนบอกว่า
ไม่ห่วงลูกไม่หาลูก แต่ทีนี้ถ้าไปหาเนี่ย มีคนบอกว่า
จะหาที่ไหนก็แล้วแต่แต่มีอยู่วันหนึ่งคืนนึงแอบขึ้นไปหาบนภูเหล็กไฟ
หรือแอบขึ้นไปทำอะไรบนภูเหล็กไฟจุดที่พบศพน้องชมพู่
วันนี้คุณแม่น้องชมพู่ให้คำตอบกับเราไว้แล้วเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
เอาตรงนี้ก่อนนะทีมข่าวไทยรัฐทีวีที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
เราได้คุยกับชาวบ้านคนหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ คุณกิติศักดิ์นะ
คุยกับชาวบ้านคนหนึ่งเขาให้ข้อมูลกับเราเขาบอกว่าเขาออกตามหาน้องชมพู่ด้วย
เมื่อสิบสองพฤษภาคมประมาณสิบโมงเช้า
แต่เด็กเนี่ยหายไปตั้งแต่ประมาณเก้าโมงเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคม
พฤษภาคมสิบโมงเช้าเขาไปหามีเจ้าหน้าที่เทศบาลกกตูมด้วยนะครับ
วันนั้นเนี่ยเขาไปเห็นตอนที่เจ้าหน้าที่เทศบาลกกตูมไปเยี่ยม
แล้วเอาน้ำเปล่าไปมอบให้กับพ่อกับแม่น้องชมพู่เพื่อให้กำลังใจนะฮะ
ภาพนั้นเป็นภาพวันที่เจอศพนะฮะสิบสี่พฤษภาคมภาพข้าง
แต่ที่เขาเล่าเนี่ยเป็นเรื่องของวันที่สิบสองพฤษภาคมตอนช่วงออกตามหา
เขาบอกว่าช่วงที่เจ้าหน้าที่เทศบาลกกตูมไปเยี่ยมเอาน้ำไปมอบให้กับ
ให้กำลังใจพ่อกับแม่น้องชมพู่เนี่ยยืนดูเหตุการณ์อยู่พอดีเห็นพ่อน้องชมพู่ร้องไห้
แล้วได้ยินว่าพ่อน้องชมพู่เนี่ยพูดกับเจ้าหน้าที่ว่า
น้องชมพู่อยู่บนภูเหล็กไฟนะเพราะเดินตามหมาไป
แต่น้องชมพู่คงไม่ได้สังเกตว่าหมาเดินออกมาแล้ว
ก็เลยเดินตามหาก่อนหน้านี้น้องเคยหลง
เคยเดินตามหมาเข้าไปเล่นในป่ายางพาราแต่เดินตามหมาออกมาได้
แต่ครั้งนี้ขึ้นไปถึงภูเหล็กไฟแล้วหมาเนี่ยออกมา
แต่น้องชมพู่ไม่ได้ออกมาเพราะคงจะหาหมาไม่เจอประมาณอย่างนี้คุณพ่อบอกกับเจ้าหน้าที่
อันนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาได้ยินนะเขาอ้างกับเราอย่างนี้นะ
แล้วก็ถ้าย้อนไปก่อนหน้านั้นนะครับ
สักหนึ่งชั่วโมงคือประมาณเก้าโมงเช้า
คุณติเนี่ยบอกว่าเขาก็ได้โทรหาแม่น้องชมพู่โทร
ครั้งแรกโทรไม่ติดครั้งที่สามถึงสามารถติดต่อพูดคุยกันได้
แต่คุยกันเพียงแค่ยี่สิบสองวินาทีตอนนั้นแม่น้องชมพู่บอกว่า
อยู่บนภูเหล็กไฟกำลังไปหาลูก
ผมคิดว่าลูกผมอยู่บนเขา เพราะว่ารอบก่อนอะ
ลูกน่ะเข้าไปเล่นในสวนยางกับหมา แต่ตอนนั้นน่ะหมาพาออกมาก็มา
รอบนี้ก็คงจะเหมือนกันแต่น้องคงจะไม่ได้สังเกตว่าหมากลับมา
คิดว่าน้องคงจะเดินตามหาหมา ถ้าเป็นแม่แม่คงจะลงมาไม่ได้
เออคงจะจะมาไม่ได้จะคานร้องหาอยู่แถวนั้นแหละ
ถ้าเรามั่นใจว่าลูกเราอยู่ตรงนั้น ถึงเราจะไม่ไหวถึงเราจะหิว
ถึงเราจะเหนื่อยเราก็ต้องต้องหาอยู่นั่นแหละ
เพราะว่ามันคือลูกของเรา ถ้าเป็นไปตามที่ชาวบ้านคนนี้บอกกับคุณตินะ
เขาได้ยินคุณพ่อน้องชมพู่บอกกับเจ้าหน้าที่ ค่ะ
ว่าลูกสาวเนี่ยเดินตามหมาไปอืม
แล้วหมาเนี่ยลงมาก่อน
แต่ลูกสาวหาหมาไม่เจอก็อาจจะเดินไปเรื่อยแล้วก็ไปเสียชีวิตที่ภูเหล็กไฟ
ค่ะนะฮะขณะเดียวกันครับมี นายกเทศบาลกกตูมนะครับ
นายนิยมชาวเขานะฮะได้บอกกับเราว่าสิบสองพฤษภาคมราวสิบโมงเช้าเนี่ย
เออใช่วันนั้นเขาเดินทางไปให้กำลังใจครอบครัวน้องชมพู่จริงนะฮะ
ไปถึงก็เจอพ่อน้องชมพู่ที่ออกมาต้อนรับแล้วก็บอกว่าลูกสาวหายตัวไปตอนเก้าโมงเช้าสิบเอ็ดพฤษภาคม
ตอนนั้นน้องสดิ้งลูกสาวคนโตเนี่ยเผลอหลับไปสิบนาที
ส่วนประเด็นที่บอกว่าน้องชมพู่เดินขึ้นภูเหล็กไฟ
เดินตามสุนัขไปเนี่ย ทางนายกเทศบาลกกตูมบอกว่า
เขาไม่ได้ยินพ่อของน้องชมพู่บอกอะไรละเอียดขนาดนั้นกับเขานะ
มันก็จะขัดแย้งกับที่ชาวบ้านบอกกับเราแล้ว

ท่านนายกเทศมนตรีที่ไปเยี่ยมที่บ้าน

ต้องถามคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
ซึ่งได้ให้ข้อมูลเรื่องนี้กับเรานะครับ
บอกว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
หลังจากรู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไป

แต่ก็ยังคิดอยู่ว่าลูกไม่น่าเดินขึ้นไปได้ไกลขนาดนั้น

ช่วงบ่ายยังหาลูกสาวไม่เจอ

จะมีคนเอาตัวลูกสาวไปไหม
ก็เลยให้ช่วยกันไปหาบนภูเหล็กไฟนะครับ

เป็นการตัดสินใจหาโดยใช้ความรู้สึก

ก็หาจนห้าโมงเย็นสิบเอ็ดพฤษภาคม

จากนั้นก็แยกย้ายกันกลับบ้าน

ได้ออกไปตามหาลูกสาวอีกครั้ง

ซึ่งมันเข้าสู่วันที่สิบสองพฤษภาคมแล้ว

พอกลับมาก็นอนไม่หลับ

เช้ามืดสิบสองพฤษภาคม

แต่ครั้งนี้ไปกันแค่สองคน

ยืนยันกับเราด้วยภาพถ่าย

ว่าเป็นภาพที่ถ่ายเมื่อสิบสองพฤษภาคม
เวลาหกนาฬิกาหกนาที

ในสภาพน้ำตาคลอ

เพราะว่าออกมาตามหาลูกตั้งแต่

ตอนนี้ถ่ายไว้หกนาฬิกาหกนาที

ตอนที่ถ่ายภาพตอนนั้นเนี่ยนะ
ก็คือตามหาไป
แล้วก็ตะโกนเรียกน้องชมพู่เรียกลูกสาว

ตอนนั้นเสียใจจนแอบร้องไห้นะ ฮะแต่ไม่ร้องไห้ให้สามีเห็น กลัวสามีจะขวัญเสีย เพราะว่า ค่ะ อืมค่ะ
ตามหากันต่อก็เลยถ่ายรูปตัวเองเอาไว้
อกจากนี้ยังมีภาพรอยเท้าเด็ก
นะฮะภาพภาพนี้

เป็นภาพที่พ่อน้องชมพู่ถ่ายเอาไว้
ภาพนี้ฮะจะเป็นรอยเท้าที่ดิน

ก่อนที่จะเป็นจุดเดินต่อ

ซึ่งภาพนี้ทางคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่บอกว่า

ตำรวจเอาไปตรวจสอบตั้งแต่ช่วงวันแรก

มันนอนไม่หลับหรอกค่ะ ใครมันจะไปนอนหลับลูก

ไม่เข้าป่ากันเลยอันนี้คือเราคิดด้วย

แต่พ่อก็ไม่รู้หรอกนะว่าแม่ร้องไห้ตาม

เลยเพราะว่ามันเป็นเสียงสะท้อนจากภูเขา
ที่พ่อเรียกชมพู่ชมพู่น่ะคือ คิดดูสิ มันไม่ได้

เสียงที่พ่อเรียกลูกน่ะ

ในสภาพแบบนี้นะพยายามแล้ว

เจ็บมากเหมือนเขาเคยฆ่าลูกเขาเลยอันนี้
นี่คือให้แม่พูดเลยนะเขาเคยฆ่า

พูดได้ขนาดนี้ อันนี้พ่อก็คิด
คิดว่าถ้าเดินไปกับ
สุนัขนะ น้องชมพู่จะ
ไม่เดินเข้าป่าหรอก อืมอืม เดินไปน้องก็กลับมา
ไม่ไปไกลจากบ้าน วันนี้เรา
ได้ไปคุยด้วยก็เป็นจังหวะ

เดินทางก็ราวชั่วโมงกว่านะ
ไปไหว้ขอพรพระขอให้ตำรวจ

โดยเร็วหรือไม่ก็ขอให้พระโด
จิตดนใจให้คนร้ายเนี่ยสำนึก
ผิด แล้วก็ออกมามอบตัว

สำคัญที่ตำรวจพยายาม
ที่จะคลี่คลายคดีของน้องชมพู่
นะคะนั่นก็คือรถแบ็คโฮ

ไปสิบเอ็ดพฤษภาคมถูกพบเป็นศพ

ที่ไปเจอรถแบ็คโฮเด็กเล่นคัน

จุดที่พบศพของน้องชมพู่ห่างกัน
ประมาณสามร้อยเมตรเนี่ยค่ะใน

คมนี่นะคะคือเป็นรถของน้องอา
ครับเพื่อนสนิทของน้องชมพู่อายุรุ่นราว
คราวเดียวกันคือก่อนน้องชมพู่หายไปน้อง
ชิมาเล่นที่บ้านของน้องชมพู่แล้ว
ไม่ได้เอารถเด็กเล่นคันนี้กลับไปครับก็

ที่สิบเอ็ดพฤษภาคมคือน้องชมพู่หายไป
แล้วนะเขายังเห็นรถแบ็คโฮล
เด็กเล่นคันนี้อยู่เลยครับอยู่
ที่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน

ที่น้องชมพู่นั่งเล่นอยู่ก่อนจะหายตัว
ไปชาวบ้านบางส่วนบอกเห็น

ไม่เห็นข้อมูลหลากหลายตำรวจ

นี้คนที่บอกว่าเห็นเดี๋ยวมาจำลองเหตุการณ์ ว่า ครับ

ในหลุมใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้าน

เริ่มจากเดินจากหน้าบ้านตัวเอง
ที่อยู่ปากซอยบ้านของน้องชมพู่มา

อยู่ในซอยคือต้องเดินประมาณสองร้อยสี่สิบเมตรไป
แย้มบอกว่าได้เดินผ่านบ้านป้า
ยอมป้ายอมก็คืออีกคนนึงนะคะ

ย้อมเนี่ยนะก็ผ่านศาลกลางบ้าน แล้ว

ชมพู่ แล้วก็ผ่านไป

แย้มเนี่ยก็เห็นนะตรง
เนี้ยใต้ต้นมะม่วงป้าแย้ม

มีหลุมอยู่ใต้เปรย์ จุดนี้แหละ
ที่เห็นรถแบ็คโฮเด็กเล่นคัน
สีเหลืองเหลืองนี่นะคะแต่
คุณผู้ชมคะ คือถ้าเกิดไปเปรียบ
เทียบกับป้าย้อมอีกคนนึงที่บอกว่าเห็น

คือมันคนละหลุมกันนะคะ
แต่อยู่ใกล้ใกล้กันนี่แหละ หลุม
ที่ป้าแย้มบอกเห็นนะคะกว้างยี่สิบเซน

ติเมตรลึกสิบเซนติเมตรนะคะป้ายอมเขา

อืมอีกหลุมนึงเนี่ยก็

กว่าคนละหลุมแต่ใกล้กัน
ชี้ผิดชี้ไม่ตรงจุดกันนะคะครับไป
แย้มบอกว่าเจอรถแบ็คโฮลอยู่
ตรงนี้แหละรถแบ็คโฮเด็ก

พลิกตะแคงอยู่ ทีมข่าวก็
ถามเลยบอกว่าป้าแย้ม เนี่ยติถามจุด
ที่ป้าแย้มชี้อะมันคนละจุดกับ
ป้าย้อมชี้เลยนะครับป้า
แย้มบอกว่าอ้าวมันก็อาจจะเป็น

มีคนเตะหรือสุนัขมาฆ่า

สิบเอ็ดพฤษภาคม
ป้าย้อมบอกว่าป้าย้อมเห็นตอนเก้า

ก็เนี่ยก็เดินผ่านมา

ก็ออกไปช่วยกันตามหาน้องชมพู่

คิดว่ามันอาจจะ คนแบบว่า เออยังเขาจับ

บึ้งเขาก็

ไปหาน้องล่ะ อืม

เพนเนาะ
ไม่เคยพอเคยเห็นจากเถอะ
รถกระบะบรรทุกดิน เห็นไหมครับ? อืม

เห็นแต่รถคันเดียว
ติก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอทดลองหน่อย

นะคะว่าถ้าเดินมาจากบ้าน

ตายผ่านหน้าบ้านน้าตายว่า

เลยค่ะเดินจากหน้าปากซอยแล้ว
ก็เดินไปถึงหน้าบ้านน้องชมพู่

นี้นะคะใต้เปรย์นะคะ

เด็กเล่นสีเหลืองวางอยู่ครับ

มองเห็นได้ชัดขนาดไหนก็ชัด

สีของรถด้วยเปรย์
ก็สีน้ำเงินรถสีเหลืองสีมันตัดกันด้วย

ย้อมกับป้าแย้มนะคะก็คือ
ป้าย้อมบอกว่าเห็นตอนเก้าโมงครับป้า
แย้มบอกว่าเห็นตอนสิบโมงดังนั้น
ช่วงเวลาหลังจากนั้นนะคะ
สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปเนี่ย พอ
ไปคุยกับชาวบ้านคนอื่นที่เขาผ่านจุด

ไม่เห็นแล้วเขาไม่เห็นแล้วมันก็

นี่ค่ะ อืม นี่ฮะก็ป้าแย้มก็มา
ชี้จุดนะ อยู่อยู่ปรา

นี่ค่ะ ปลาส้มมันคาบไป
เลยอืมนะฮะอ่ารถแบ็คโฮเนี่ย

นะท่านผู้ชมครับวัน

หมู่บ้านใกล้ใกล้กันเขาช่วย
ตามหาน้องชมพู่ด้วยนะครับ

เนี่ยชาวบ้านคนนี้บอกว่าได้มา

จุดที่น้องชมพู่ขุดหลุมเล่นตรงต้นมะม่วงอะนะ
ไปเล่นตรงหลุมที่สุนัขมันขุดทิ้งเอาไว้นะครับ
แล้วก็ไปยืนอยู่ตรงจุดที่มีคนบอกว่าเห็นรถแบ็คโฮในหลุมใต้ต้นมะม่วง
ชาวบ้านคนนี้บอกกับเราว่าได้ไปช่วยตามหาน้องชมพู่
ตอนนั้นก็สักประมาณเที่ยงเพิ่งทานข้าวเสร็จเลี้ยงหลานอยู่บ้าน
พอบ่ายสามได้ข่าวว่าชาวบ้านเนี่ยบอกว่าน้องชมพู่หายตัวไป
ก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์มากับหลานแล้วก็ช่วยกันตามหา
ตอนนั้นพอมาถึงบ้านน้องชมพู่ เจอน้องสดิ้ง
ก็ถามน้องสดิ้งว่าเอาแล้วน้องหายไปได้ยังไง
สดิ้งบอกว่าน้องเล่นอยู่หน้าบ้านเก็บมะม่วงลงหลุม

ปนกันอยู่สักสองสามลูกแต่ไม่เห็นรถแบ็คโฮนะฮะก็เลยไม่รู้ว่าจริงแล้วมันจะมีหรือไม่มีนะเพราะว่า
ตอนบ่ายสามแล้วแต่เขาไม่เห็นแต่ก็ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าหลังจากเด็กหายตัวไป
แล้วมันมีรถแบ็คโฮลถูกวางทิ้งไว้จริง

ทำไมมันเพิ่งมาเป็นข่าว ทำไมเรื่องมันเพิ่งมาเป็นข่าวทั้งทั้งที่เกิดมาเกือบสองเดือนแล้วเรื่องเนี้ย
น้องเอ้าสดิ้งน้องดิ้นอยู่ตรงไหนแม่เขาก็ชื่อนุษย์นะนุษย์มันที่เลอเขาดิ้นอยู่ตรงไหนดิ้นอยู่ที่หลุมแหละ
สดิ้งบอกว่าน้องก็เก็บมะม่วงลงหลุม เออก็ไปดูหลุมนะทำไมถึงไม่เห็นรถไมโคร แปลก ก็เห็นมะม่วงมะม่วงไอ้ ก็มะม่วงเน่ามั่งไม่เน่ามั่ง เห็นอะไร
เห็นรถไมโครโอ้แปลกเราทำไมไม่เห็น งงเลย
ทีนี้ค่ะเรื่องของรถแบ็คโฮค่ะขออีกหนึ่งประเด็น

แบ็คโฮเด็กเล่นที่มีคนบอกว่าเห็นและไม่เห็นจุดที่ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตายเนี่ยนะคะ
มันใช่รถคันนี้หรือเปล่าที่มีภาพถ่ายว่ามีคุณป้าท่านหนึ่งอะค่ะนั่งพับเพียบอยู่
แล้วก็มือเนี่ยจับรถเหมือนรถเหมือนรถแบ็คโฮสีเหลืองเหลืองครับภาพนี้ค่ะ
วันที่พระอาจารย์ลายมาทำพิธีให้ที่บ้าน นี่คือบ้านน้องชมพู่ใช่ นี่ค่ะ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐทีมข่าวของเราเลยไปตามตามหาคุณป้าท่านนี้นะคะครับ
เป็นชาวบ้านกกตูมครับบอกว่าป้าเองป้าเองนี่แหละ
วันนี้ป้ากำลังตัดแต่งต้นข้าวอยู่นะคะครับ
ก็จะให้ชาวบ้านที่จ้างมาดำนากัน
พักดีพรบอกว่าภาพที่เห็นคือภาพวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
ช่วงที่กำลังช่วยกันตามหาน้องชมพู่
ป้าเองนั่งอยู่หน้าบ้านน้องชมพู่เพราะว่าเขามีการวางแผนกัน
ว่าจะไปช่วยตามหาน้องชมพู่กันยังไงดีวางแผนว่าใครไปตรงไหนยังไง
วัตถุสีเหลืองเหลืองที่มือขวาของป้าทับอยู่เหมือนจับอยู่แบบเนี้ยค่ะ ครับ
ไม่ใช่รถแบ็คโฮของน้องอาชินะคะ อ้าวเหรอ ไม่ใช่รถแบ็คโฮเด็กเล่นนะคะ ครับ
มันคือกระเป๋าสะพาย อ๋อที่ป้าถือให้ดูเนี่ย
ใช่ค่ะนี่ค่ะป้าก็เลยคลี่กระเป๋าให้ดู
เป็นกระเป๋าสะพายข้างสีเหลืองลูกซื้อมาให้แล้วก็พกติดตัวอยู่ตลอด
วันนั้นจำได้ว่าสะพายกระเป๋าเอาไว้ด้านข้างแล้วก็มาบ้านน้องชมพู่
ใส่กระเป๋าสตังค์ใส่โทรศัพท์มือถือใส่ผ้าเช็ดหน้า
แล้วก็มานั่งหน้าบ้านน้องชมพู่แล้วก็วางเอาไว้ข้าง
แล้วมือก็กำอยู่แล้วก็นั่งเอาไว้เท้าไว้แบบนี้
ก็ไม่รู้ว่าคนมาถ่ายรูปก็ไม่รู้ว่าคนสงสัยว่าคือรถแบ็คโฮเด็กเล่นหรือเปล่า
พอดูไกลมันเห็นแต่แบบแบนอย่างนี้
เพราะมันพับไงพับอยู่
เลยบอกเอางี้เดี๋ยวป้าลองนั่งให้ดูเอาแบบท่าเดียวกันเลยทำท่าเดียวกัน

เดี๋ยวลองไล่ตอนลงไปเห็นมือป้าแล้วก็ลองเปรียบเทียบภาพดูหน่อย
จะได้เห็นว่าเออมันเหมือนไม่เหมือนยังไง
แต่ป้าบอกว่าป้าวางไว้กับพื้นไงแล้วป้าก็เอามือทับ
ใช่ค่ะแล้วกระเป๋าก็เป็นกระเป๋าผ้าไงคะมันก็จะพับพับพับพับป้าเอามือทับ
แล้วก็นั่งเท้าเอาไว้นั่งพับเพียบอยู่นะคะครับ
เดี๋ยวป้าเขาก็จะสาธิตท่านั่งให้ดูแล้วก็ดูภาพ
เพราะว่าพอไล่ถามกันว่าเอ๊ะรถแบ็คโฮหายหรือไม่หายไปไหนอะไรยังไงเนี่ย
ตกลงแล้วมีใครจะเจอไม่เจอบ้างแล้วไปเห็นรูปนี้
นี่ ต้องเปรียบเทียบกับภาพภาพจริงที่เขาพยายามเปรียบเทียบกันนะ
ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันจะเหมือนกันไหม นี่นะคะป้าเขาลองนั่งให้ดู
ท่าเดียวพับเพียบ แขนข้างขวาเท้าอยู่ เนี่ยป้าบอกป้านั่งอย่างเนี้ย
อืมพอมองไกลมันก็เลยเอ๊ะสีเหลืองเหลืองรถแบ็คโฮหรือเปล่า

ป้าไม่เห็นรถแมคโครนะคะ ไม่ได้สังเกตค่ะ ไม่ได้สังเกต
นั้นเราค้นตรงไหนบ้างเราไปหาตรงไหนบ้างช่วยเขาหาตรงไหน
ช่วยเขาหาขึ้นไปทางถังน้ำแล้วก็ ไปทางสวนยางก็ไปทางป่ามัน
กระเป๋าตังค์กระเป๋าโทรศัพท์ค่ะ กระเป๋าสะพายแล้วก็เวลานั่งก็ปลดออกมาแล้วก็วางไว้ก็
อ่าค่ะก็สิ้นข้อสงสัยไปอีกหนึ่งท่านเกี่ยวกับเรื่องของเห็นหรือไม่เห็นรถแบ็คโฮนะครับ
ท่านผู้ชมครับไปฟังลุงพลกันหน่อยลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่นะครับ
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าถูกจับตาอยู่พอสมควรในฐานะ
ผู้ต้องสงสัยว่าเอ๊ะจะไปทำอะไรหลานหรือเปล่าค่ะนี่นะฮะ
ทีนี้มันมีเหตุเกิดขึ้นก็คือล่าสุดนายนารินนายนารินชาวบ้านในพื้นที่
บ้านกกอกที่ถูกจับกลุ่มในข้อหาอาณาจารย์เด็กหญิงวัยห้าขวบ
แล้วตอนนี้ได้รับการประกันตัวออกมาสู้คดีเนี่ยแต่เขาก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ตำรวจเนี่ย
เรียกไปสอบไปถามเกี่ยวกับเรื่องของคดีน้องชมพู่อ่า
ว่าจะไปก่อเหตุจะไปเกี่ยวข้องอะไรยังไงหรือเปล่า นายนารินกับภรรยานะครับ
ไปออกรายการของสื่อที่หนึ่งนะฮะอ่า
แล้วก็มีการสอบถามกันเกี่ยวกับผู้เกี่ยวข้องในคดีน้องชมพู่เนี่ย
ทั้งคู่คิดว่าเป็นใครแล้วทีเนี้ยไปหลุดชื่อลุงพลขึ้นมาอืม
เพราะว่ามีการคุยกันเรื่องรถแบ็คโฮที่ไปทิ้งไว้บนพื้นที่ภูเหล็กไฟ
ใกล้ศพน้องชมพู่นายนารินก็เลยแบบหลุดชื่อของลุงพลมา
อ่าพูดประมาณว่าพอเขาเห็นว่ามีหลักฐานรถแบ็คโฮลบนเขาเนี่ย
ก็เลยคิดว่าคนร้ายต้องเป็นคนในหมู่บ้านแน่เพราะรถของเล่นเนี่ยมันอยู่ที่บ้านน้องชมพู่
นายนารินยังบอกว่าสังเกตพฤติกรรมคนร้ายเนี่ย
มีอยู่คนหนึ่งมีท่าทีร้อนตัวพยายามปัดเรื่องร้ายให้พ้นตัว
อ่าเพื่อจะโยนความผิดให้คนอื่น แล้วนายนารินเขาก็หลุดพูดชื่อออกมาไง อืม
เรื่องนี้นะครับลุงพลบอกว่าไม่เป็นไรอ่า
ลุงพลบอกไม่เป็นไรนะก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ที่ทุกคนจะคิดได้
ไม่กังวลด้วยที่ถูกพาดพิงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถูกพาดพิงมาหลายครั้งแล้ว
ลุงพลบอกว่าตอนนี้ผ่านมาห้าสิบกว่าวันแล้ว ไม่เกรงกลัวอะไรแล้ว
สิ่งเดียวที่อยากจะพูดในตอนนี้ก็คือไม่อยากให้หลานสาวต้องตายฟรี
ก็ยังยืนยันความบริสุทธิ์ตัวเองอยู่นะครับเพราะวันที่สิบเอ็ดวันที่น้องหาย
ลุงเองยังยังไม่เคยเจอน้องชมพู่เลยวันนั้น
ออกมาพูดแบบนี้มันจะทำให้ลุงพลได้รับความเดือดร้อนเพิ่มขึ้นไหมคะ
ครับเขามีวัตถุประสงค์อะไรกับ ตัวลุงเพราะว่าการพาดพิงเนี่ย
มันสามารถดำเนินคดีกันได้นะครับ ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาลุงเองก็ไม่เคยพลาดพิงถึงใคร
เพราะว่าทุกวันนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่อยู่แล้ว
มันก็คงไม่มีอะไรจะพิสูจน์ไว้มากกว่าการได้ดูแลหลานชมพู่อะครับ
ลุงเองก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นห่วงเรื่องเรื่องแบบนี้นะครับ
ไม่ว่าเขาจะพยายามพูดยังไงก็แล้วแต่ถ้าความจริงก็คือความจริงนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยกับภรรยาของนายนารินหน่อยนะฮะ
ที่ไปออกรายการโทรทัศน์พร้อมกันเนี่ยเธอก็ชี้แจงเรื่องนี้กับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าอย่าไปเข้าใจเธอกับสามีผิดนะเพราะว่าไม่ได้กล่าวพาดพิงใคร
ไม่ได้ไปบอกว่าใครคือคนร้าย เพียงแต่ว่าในการสอบถามพูดคุยเนี่ย
มันมีบางคำถามที่ถามมายังเธอกับสามีว่าเออนอกจากคนในครอบครัวแล้วเนี่ย
มีใครอีกที่สนิทกับน้องชมพู่ พวกเธอก็ตอบไปตามที่ได้ยินข่าวมาว่า
มีลุงพลเนี่ยแหละเขาเป็นลุงเขยแล้วสนิทกับน้องชมพู่
ชอบพาน้องชมพู่ไปเที่ยวไปไหนมาไหนด้วยซึ่งหมายถึงเรื่องการที่ลุงรักหลาน
ไม่ได้แปลว่าลุงคือคนผิดลุงคือคนร้ายลุงคือคนก่อเหตุ นี่นะครับ
ท่านผู้ชมครับทีนี้ถ้ามาดูแรงจูงใจในการก่อเหตุของคนร้ายเนี่ย
ตอนนี้ชุดคลี่คลายคดีตั้งปมเอาไว้สามประเด็นนะครับ
ก็คือเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวนะฮะที่อาจจะนำมาซึ่งการลงมาที่เด็กนะฮะ
เรื่องของการก่อคดีอาทยากรรมทางเพศนะครับแล้วก็เรื่องของคนร้ายที่อาจจะเป็นพวกที่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เสพยาเสพติด จนเมื่อสามสิบมิถุนายนเนี่ยนะฮะ
ตำรวจได้ไปตรวจค้นบ้านสิบสองหลังในพื้นที่บ้านกกตูม
เพื่อหาหลักฐานเชื่อมโยงกับคดีของน้องชมพู่พุ่งเป้าไปที่เรื่องของยาเสพติดนะฮะ
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเรา ไปคุยกับนายรุ่งโรธหรือว่าในหลอด
หลังจากญาติไปยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวเป็นเงินสดจำนวนหนึ่งหมื่นบาท
แล้วก็เสียค่าปรับอีกหนึ่งพันบาทนะครับ ก็ไปยื่นต่อสารจังหวัดมุกดาหาร
เนื่องจากวันที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นบ้านของในหลอดเนี่ยนะฮะ
ก็ไปเจอเรื่องของอาวุธปืนเป็นปืนแก๊ป
แล้วก็ไปเจอเรื่องของการเสพสารเสพติดหรือว่ายาบ้านะฮะที่เขาเสพนะครับ
แล้วก็นี่ครับนายรุ่งโรธหรือในหลอด
หลังจากได้ประกันตัวออกมาวันนี้นายรุ่งโรธไปรับจ้างไถนาอยู่แถวบ้าน
นี่ฮะเขาคุยกับเรานะครับคุณศักดิ์สิทธิ์ไปคุยด้วย
เขาบอกว่าวันที่สามสิบมิถุนายนเนี่ยตำรวจได้นำตัวไปสอบปากคำ
เน้นถามเรื่องคดีน้องชมพู่ถามว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
เขาอยู่ที่ไหนทำอะไรก็ได้บอกความจริงกับตำรวจไปทุกอย่าง
นายรุ่งโรธเนี่ยบอกว่า เขาได้บอกกับตำรวจว่าวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะ
ตอนเช้าเขานั่งกินข้าวอยู่ที่บ้านเจ็ดโมงเช้าออกจากบ้าน
ไปหาผักหวานบนภูหลวงระยะทางห่างจากบ้าน หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
แล้วก็กลับลงมาถึงบ้านตอนสิบเจ็ดนาฬิกา
หลังจากนั้นได้นำผักหวานไปให้นายบุญทันที่บ้านกกอก
แล้วถึงกลับมาที่บ้านตัวเอง
นาฬิกาวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับ
วันนั้นในหลอดบอกว่าโทรศัพท์ติดต่อไปหาผู้ชายคนหนึ่ง
บ้านกกอกนะเพื่อจะสอบถาม
เรื่องยาเสพติดอันนี้เขายอมรับโทรไปถามว่ามียาเสพติดไหม
จากนั้นในหลอดก็ขี่จักรยานยนต์ไปที่สวนในป่ายางเพราะว่านัดเจอกันมีสามคนที่นัดเจอ
ซึ่งเขาบอกว่าพอไปถึงเนี่ยเขาก็ไปเจอสองคนนี้กำลังนั่งดูคลิปโป๊กันอยู่
แล้วก็มีอีกคนนึงเดินอยู่รอบสักพักคนคนนี้ก็เดินออกไปข้างนอก
แล้วก็มั่นใจว่า พอตัวเองไปถึงเนี่ย ที่เห็นนั่งดูคลิปอะไรกันอยู่เนี่ย
เขาดูคลิปโป๊จริงนะฮะตอนนั้นเป็นช่วงค่ำของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคม
นายรุ่งโรธหรือในหลอดบอกกับเราว่า ขอยืนยันด้วยความบริสุทธิ์เรื่องคดีน้องชมพู่
เขาให้ตำรวจให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้วและอยากให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
เขาก็อยากเห็นหน้าคนร้ายเหมือนกันแล้วถ้าเป็นไปได้นะเขาก็อยากจะไปรุมประชาธรรมคนร้ายด้วย
ค่ะ ก็คืนวันที่สิบเอ็ดนั่นแหละตอนที่นัดกันตอนหนึ่งทุ่มอะ
ก็นัดแกว่าจะเข้าไปหาแกก็นั่งด้วยกันสามคน
ไอ้แอมแล้วก็ไอ้กบ แล้วก็ตะทัน ครับ กบ ตาทันแล้วก็พี่ สี่คนที่อยู่
ผมก็เข้าไปก็คุยกันแล้วก็ออกมาครับ

ท่านแกก็มาคุยกับผมตอนที่ไปอะ
แล้วพี่กบก็ดูกับให้

ผมอยากจะไปลงประชาธรรมด้วย

ก็เราก็เลยไปคุยกับคนที่เขาถูกพาดพิงหน่อยนะฮะนายบุญทันเชื้อตาพระนะฮะ
ตอนที่ตำรวจไปค้นบ้านสิบสองหลังเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกนำตัวไปสอบสวนดำเนินคดีด้วย
เพราะว่าเจอกัญชา ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมเขาก็เพิ่งเปิดใจกับเราไปว่าโอ้โหเก็บเอาไว้นานแล้ว
ใช่เก็บเอาไว้ใต้หมอนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีเก็บจนลืมไปแล้ว ใช่เมื่อก่อนเนี่ยเคยเสพยาเสพติดยอมรับ
จากยาบ้ามาเสพกัญชาแล้วก็เลิกไปหมดแล้วนานแล้วเหลือกัญชาทิ้งไว้หน่อยหนึ่งใต้หมอนนะฮะ
เก็บจนลืมนะครับ นายบุญทันเนี่ยบอกว่าที่ถูกพาดพิงนะจากนายรุ่งโรจน์หรือนายหลอดเนี่ย
เขาขอชี้แจงหน่อยสิบเอ็ดพฤษภาคมวันที่น้องชมพู่หายเนี่ยวันนั้นนะช่วงค่ำสิบเก้านาฬิกา
นายรุ่งโรธได้นำเมล็ดผักหวานมาขายที่บ้านแล้วก็มีภรรยาของเขาเป็นคนซื้อ
ส่วนตัวเขาไม่อยู่บ้านเพราะว่าเขาออกไปช่วยตามหาน้องชมพู่
จากนั้นนายรุ่งโรธโทรมาหาเขาจริง แล้วก็โทรมาถามอย่างนั้นจริงถามว่ามียาเสพติดไหม
เพราะว่าอยากเสพยาเสพติดอยากจะได้ซึ่งเขาบอกกับนายรุ่งโรธในวันนั้นไปว่า
ไม่มีเพราะเขาเลิกเสพยาไปนานแล้ว ไม่รู้จะไปหาที่ไหนให้ด้วย
จากนั้นเขาก็ขี่รถไปที่สวนยางพาราแล้วก็ไปเจอนายรุ่งโรธกับอีกสองคน
นั่งอยู่ที่นั่นกำลังนั่งคุยกันอยู่นะ แล้วก็มีอีกสองคน นอนดูคลิปโป๊
โทรศัพท์มือถืออยู่นะตัวเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ไปดู
มาบอกว่าเขาไปนั่งดูคลิปโป๊อะไรอยู่ไม่ใช่เลยนะครับ
แล้วเขาก็แก่แล้วแก่ซะจนเขาเนี่ยไม่มีอารมณ์ทางเพศแล้ว
ก็ นั่งหันหลังให้ อันที่ว่าลูกออสหรืออะไรอยู่นะผม ไม่เห็นเขาดูหนังผมไม่ได้ดูด้วยนะ แล้วก็มันไม่มีเสียงอะไร แต่เขาก็ ดูว่าเขานอนเมบหรืออะไรอยู่นี่แหละผมก็ไม่ เพราะว่าผมก็หันหลังคุยกัน ผมไม่เห็นนะ เพราะมันกลางคืน
ไม่ใช่ มาถามอยากเล่น แต่มันไม่มีให้แล้ว
กะผมหยุดแล้วเนี่ยมันไม่มีแล้ว อยากเล่นถ้าเหลือไหมถ้าเหลืออยากเล่น

นี่แหละฮะนี่ก็เป็นหนึ่งในความลำบากของเจ้าหน้าที่ตำรวจ

คือข้อมูลแต่ละคนจะเห็นว่าให้การกันแทบไม่ตรงกัน
เพราะว่ามันไม่ใช่มีแค่เรื่องของความเคลื่อนไหวในการตามหาหรือว่าการหายตัวไปของน้องชมพู่
มันมีประเด็นเรื่องของยาเสพติดเรื่องผิดกฎหมายที่มันแทรกซ้อนอยู่

เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยบางคนมีเรื่องยาเสพติดมีเรื่องคลิปโป๊ะมีเรื่องไม้เถื่อน
พูดอะไรไปว่าวันนั้นผมอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยมันก็มาเข้าตัวหมด เข้าตัว

อย่างกรณีนี้นอนดูคลิปโป๊ที่สวนยางพาราวันที่น้องชมพู่หายตัวไปอย่างนี้
คนหนึ่งบอกว่าผมเห็นคนนั้นนอนดูอีกคนนึงบอกผมเห็นคนนี้นอนดู
ไปมาทั้งสองคนก็ไปพาดพิงถึงคนอื่นนอนดูอีก

ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยโอ้โหต้องสอบแต่ละคนไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ

คุณผู้ชมคะวันนี้ทีมข่าวของเราก็อยู่ที่ในพื้นที่บ้านกกอกนะคะ
ต่อเนื่องทั้งวันวันนี้ฝนตกฝนตกทั้งวันเลย
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐก็ทำข่าวอยู่ในพื้นที่ก็นั่งรอทำข่าวอยู่นะคุณผู้ชม
ปรากฏว่านี่ค่ะมีพระมาค่ะ
พระดาวฟ้ามาจากสำนักสงฆ์อาจารย์ดาวฟ้า
อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนี่แหละค่ะ

ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มากับลูกศิษย์
ลูกศิษย์ชื่อว่านายอนุพงศ์แสงประจักษ์อายุสามสิบสี่ปี
พระดาวฟ้าบอกกับคุณศักดิ์สิทธิ์ทีมข่าวของเราว่า
เดินทางมาเกือบสองชั่วโมงนะ
มาที่บ้านของน้องชมพู่ตั้งใจมาให้กำลังใจ
คุณศักดิ์สิทธิ์ทีมข่าวยื่นไมค์จะขอสัมภาษณ์
พระดาวฟ้ายกมือขึ้น หลับตา ท่องคาถา
แล้วก็บอกว่า น้องชมพู่ กำลังนั่งอยู่ข้าง
ตอนนี้เลยนี่ค่ะนั่งพับเพียบ
หน้าตาเศร้าแล้วก็ร้องไห้ด้วย
พระดาวฟ้าบอกบอกว่าน้องบอกอยากไปโรงเรียนคิดถึงเพื่อน
อยากมีสมุดปากกา

ที่เรานั่งคุยกันอยู่กับเนี่ยกับทีมข่าวอะ
น้องชมพู่อยู่ด้วยตลอดเลยนะ อ๋อเหรอฮะ เจริญพรมาถึงบ้านชมพู่แล้ว ขอปวดเปิด
จะมารู้เห็นด้วย ท่านหลวงพ่อหลวงแม่เทพภูผาป่าดงพงหนาบ้านนี้ โกกก นี่ เป็นไงบ้างครับ เห็นอะไรครับ ดิเห็น เห็นน้องชมพู่ร้อง
ให้อยู่ อืม อืม เขายังไงอะอืม เขาอยากได้ชุดนักเรียน เพื่อนเข้าโรงเรียนหมดแล้วหนูก็อยากได้เหมือนกันพะนะ อืม

หลวงพ่อหนูหนูอยากได้ชุดนักเรียน
ข้างนี้ ใช่ เมื่อกี้นี่ สะกิดข้างนี้ เมื่อกี้เลย
นี่ก็ยังอยู่นี่น้องชมพู่

อยู่ตรงนี้เลย นั่งพับเพียบอยู่ นั่งพับเพียบ เออเดี๋ยวนี้ยังยังนั่งอยู่
ตรงไหนตรงตรงข้างๆนี่เลย ยิ้มไหมหรือว่ายังไง ครับตอนนี้ยิ้ม
เนี่ยพระดาวฟ้าบอกกับคุณศักดิ์สิทธิ์ทีมข่าวของเราว่าเนี่ยตอนเนี้ยที่คุยกันอยู่เนี่ยอืม
น้องชมพู่นั่งอยู่ข้างตลอด ถามน้องชมพู่เหมือนกัน ว่าคนร้ายเป็นใคร ครับ
น้องไม่บอกน้องบอกแค่ว่าเป็นผู้ชายกับผู้หญิงสี่คนแต่มีคนสมรู้ร่วมคิดอีกหกคน
รวมทั้งหมดสิบคน เยอะที่สุด โอ้โหนี่มาเยอะกว่าคนอื่นเลยนะเนี่ย
ตั้งแต่มีข่าวน้องชมพู่มาคนนี้พระรูปเนี้ย บอกว่ามีคนร่วมก่อเหตุเยอะสุดแล้ว
บอกสิบคนครับแต่บอกว่าอ้างว่าน้องชมพู่บอกนะอืม
แล้วก็บอกว่าอีกสามวันจะจับคนร้ายได้ ฝากบอกแม่น้องชมพู่ด้วยว่า ครับ
ทำบุญให้น้องชมพู่หน่อยเพราะน้องชมพู่อยากกินผลไม้กับนมเปรี้ยว
คุณแม่เพิ่งทำบุญไปไม่กี่วันนี้เองใช่ไหมเมื่อช่วงวันพระนี่เองนะฮะ
พระดาวฟ้าเหรอ มานั่งที่บ้านบอกว่าเนี่ยน้องชมพู่ก็มานั่งดูอยู่ ใช่
แล้วท่านเห็นหรือเปล่าว่าสำนักสำนักพุทธก็นั่งดูอยู่ ค่ะ
สำนักพุทธที่มุกดาหารก็นั่งดูอยู่นะ อันนี้ไม่มีอะไรผมบอก อืม
ผมบอกเฉยเผื่อท่านไม่เห็น อ่าท่านผู้ชมครับ ค่ะอาจจะไม่ทราบ
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเราได้เจอยายอมนะฮะ
จำได้ไหมฮะยายอมที่บอกว่าหลังจากที่เคยออกมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับคนร้ายในคดีน้องชมพู่เนี่ย
ค่ะมีจดหมายส่งไปขู่ที่บ้าน มีจดหมายเขียนไปขู่ที่บ้านนะฮะ
ยายอมนะครับก็เลยพาไปดูนะฮะยายอมบอกว่าในวันนั้นเนี่ย
มีคนเอากระดาษนะแล้วก็เขียนเป็นจดหมายขู่ตัวเองมาทิ้งเอาไว้ที่บ้านนะครับ
พอเปิดมาดูเป็นคำขู่เนี่ยว่าอย่าพูดมากนะระวังตัวเนี่ยนะ
ก็เลยเอาไปเผาที่ข้างบ้านเอาไปเผาทิ้งไปแล้วนี่ฮะ
ยายอมก็พาเราไปดูครับบอกว่าจุดแรกเลยนะมีกระดาษเขียนขู่วางที่แคร่หน้าบ้าน
ใส่ในกล่องสีส้มมีทั้งกระดาษกับขี้บุหรี่หลังจากนั้นยายอมก็เลยเอาไปนู่นเลยข้างบ้าน
ตรงนั้นเนี่ยมีเตาอ้างโล่นะฮะแล้วก็จุดไฟเผาเพราะว่าตอนนั้นจะทำกับข้าวพอดี
ก็เลยเอ้าใครก็ไม่รู้เขียนขู่แบบนี้เอาไปทำเชื้อฟืนเลยดีกว่า
จุดไฟทำกับข้าวนะครับเทเศษบุหรี่แล้วก็กระดาษเนี่ยลงในกองไฟทั้งหมดเลยนะครับ
มันก็ไหม้ไปนะแต่มันยังมีเศษที่ยังเผาไหม้ไม่หมดหลงเหลืออยู่อะนะ
จนถึงตอนนี้ยังเหลืออยู่เลยนะยายอมบอกหลังจากนั้นก็เลยวางทิ้งเอาไว้
ไม่ได้สนใจอะไร แต่ทีนี้ยายยอมบอกว่า พอมานึกย้อนไปนะ
หลังจากที่เปิดเผยข้อมูลในช่วงนี้นะบอกกับสื่อว่าเคยเจอแบบนั้นเคยเจอแบบนี้
มีคนเขียนขู่เผาทิ้งไปเหลือเศษอยู่นิดนึงผ่านไปสองวัน
ไปซื้อผักที่ร้านค้าร้านหนึ่งไปเจอผู้ชายคนหนึ่งนะ
อยู่ดีมาพูดกระซิบข้างหูของยายอม พูดเหมือนกับประโยคที่เขียนในกระดาษเป๊ะเลย
โอ้โหยายบอกยายตกใจมากว่าเอ๊ะทำไมผู้ชายคนนี้มากระซิบข้างหูมาเตือนเรา
แล้วพูดเหมือนในกระดาษที่เขียนขู่เป๊ะเลยค่ะไปรู้ไปเห็นไปทำอะไรมาหรือเปล่า
เราก็ไปถามยายอมมาว่าเออวันนั้นเผาทิ้งทำไมทำไมไม่เก็บเอาไว้
บอกก็ยายเผาไปแล้วมันเหลืออยู่นิดหน่อยเอาเป็นว่าผู้ชายคนนี้ที่ถูกพาดพิงเนี่ย
เดี๋ยวให้เราเจอเขาก่อน ให้เขาชี้แจงก่อนจะได้ถามกันว่าเออตกลงมันจริงไม่จริงยังไง นะคะ
เดี๋ยวค่อยมาตามกันต่อนะคะสำหรับคดีของน้องชมพู่จนกว่าจะจับคนร้ายได้นะคะ